มาดูกันที่สถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนเลยนะคะ
ต้องบอกว่ายังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้น้ำพื้นที่ทางเหนือเนี่ย
มันไหลลงมาภาคกลางต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้ว

ส่วนสถานการณ์ในภาคอีสานก็ยังไม่ได้คลี่คลายละค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
หน่วยงานต่างเขาก็เร่งให้การช่วยเหลือกันแล้วนะคะ
ไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนค่ะ
ทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย
นำเรือท้องแบนไปช่วยนำคนพิการ
และขนข้าวของชาวบ้านออกจากพื้นที่บ้านแขมเจริญ
บ้านแดนเกษมตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม
หลังจากที่ลำโดมใหญ่น้ำจากลำโดมใหญ่เนี่ยนะคะ
ลักเข้าท่วมบ้านสองฝั่งลำน้ำสูงถึงหนึ่งถึงสองเมตรเลยค่ะ

มีการนำเรือออกบริการรับส่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้าน
เพื่อให้ออกมาทำงานแล้วก็ไปซื้อหาสิ่งของกลับเข้าที่พักได้นะคะ

โดยจะให้บริการไปจนกว่าระดับน้ำจะลดลงแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะคะปัจจุบันมีน้ำท่วมทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ
ประกาศเขตภัยพิบัติให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นกรณีฉุกเฉินแล้ว สิบ อำเภอ
มีชาวบ้านต้องอพยพหนีน้ำท่วมกว่า แปดพันห้าร้อย คน ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ
มีชายอายุประมาณ สามสิบเจ็ด ปีเป็นชาวบ้านอำเภอตาลสุม ถูกน้ำพัดแล้วสูญหาย
บริเวณหน้าโรงเรียนกุดกัวตำบลดอนมดแดงขณะที่เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเร่งค้นหาแต่ยังไม่พบนะคะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
พร้อมคณะก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไปตรวจราชการแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม
มีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวถึงผลกระทบจากพายุโพดุล
ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมจนได้รับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนค่ะ จากนั้นพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวให้กำลังใจผู้ประสบภัย
และมอบถุงยางชีพให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สี่ร้อย ชุด
และส่งมอบให้กับอำเภอที่ประสบภัยอีก แปด อำเภอ ผ่านนายอำเภอที่เดินทางมารับมอบนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมปัจจุบันตอนนี้ถือว่าส่วนใหญ่คลี่คลายลงแล้วค่ะ
แต่ยังคงเหลือผู้อบพยพอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่อำเภอบ้านไผ่ สองร้อยยี่สิบ คน
เพราะไม่สามารถกลับเข้าบ้านเรือนได้เพราะบ้านถูกพัดไปกับกระแสน้ำ
หลังยังไม่ได้รับการซ่อมแซมชาวบ้านหลายคนเองก็ไม่มีเครื่องทำครัว
ขาดแคลนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต้องรอรับของบริจาคจากหน่วยงานต่าง
ทั้งทางภาครัฐและเอกชนที่จะเดินทางมาแจกจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปก่อนค่ะ
ส่วนอ่างทองเนี่ยนะคะ นายวิสรุตเดชธนวิทย์รักษาการนายกอบตและปลัดอบตโผงเพงอำเภอป่าโมก
พาทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปบริเวณสะพานโผงเพง ไปดูปริมาณน้ำที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ ยี่สิบ เซนติเมตร หลังจากที่กรมชลประทานประกาศเตือนเขื่อนเจ้าพระยา
ว่าจะมีการเริ่มระบายน้ำด้านล่างเขื่อนมานะคะ แล้วก็เตือนประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา
พร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าหากช่วงสัปดาห์นี้ทางเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยลูกบาศก์
เมตรต่อวินาทีก็คาดว่าจะยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ ขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังในพื้นที่หมู่ห้าก็บอกว่า
ตอนนี้สถานการณ์โดยรวมยังถือว่าปกติอยู่ แต่ถ้ามีน้ำท่วมฉับพลันมาเนี่ยเขาก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้เหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงของเกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังกันหน่อยค่ะ ก็เตรียมดึงกระชังเข้าเข้าให้ใกล้หลิ่งที่สุด
คือให้พ้นจากน้ำแรง ครับ ค่ะ แล้วจากประสบการณ์ที่คาดว่ามันจะท่วมไหมปีนี้ คิดว่าไม่ท่วม
ถ้าปล่อยระดับนี้นะแต่ว่าถ้าระดับพันขึ้นไปจะท่วม
เบื้องต้นเนี่ยทางอบตผงเพงเขาเตรียมเรือไว้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะคะ ประมาณร้อยลำ
เต็นต์อีกยี่สิบหลังแล้วก็ประกาศเตือนชาวบ้านในพื้นที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องกันทุกวันนะคะ
ตอนนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะเรื่องข่าวสาร